คดีที่หญิงสาวที่อุดรธานีถูกคนร้ายถีบรถจักรยานยนต์จนล้มลงนะครับ
ก่อนจะตรงเข้ามาชกท้องลากเข้าไปที่ข้างทางบังคับให้สำเร็จความไคร้ให้ด้วยปาก
ที่เธอจะสลัดหนีมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้
ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
พบว่าเป็นทหารยศสิบตรีอยู่ในพื้นที่จอบประเด็นจากรายงานครับ
นี่คือสภาพบาดแผลเป็นรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ที่นางสาวเอนามสมมุติอายุ สี่สิบสอง ปี
เปิดให้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีดูรอยบาดแผล
หลังถูกชายหื่นขี่รถจักรยานยนต์ประกบ
ถีบรถจนล้มก่อนชกท้องแล้วลากบังคับให้สำเร็จความไคร้ด้วยปาก
โชคดีมีชาวบ้านปั่นจักรยานออกกำลังกายผ่านมา
จึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือก่อนแจ้งตำรวจ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
บริเวณซอยนาซายสองบ้านนาซายอำเภอเมืองอุดรธานี
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบโทรศัพท์มือถือคนร้ายตกอยู่
ตรวจสอบพบเป็นของทหารยศสิบตรีแต่เจ้าตัวปากแข็ง
อ้างมือถือตกหายหลายวันแล้ว ซึ่งตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
จึงประสานผู้บังคับบัญชาเข้าตรวจค้นบ้านพัก
จักรยานยนต์และชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานและขออนุมัติศาลทหารออกหมายจับ
ทราบชื่อคือสิบตรียุทธนาติดมาอายุ ยี่สิบสาม ปี
ทหารสังกัดกรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ายประจักษ์ศิลปาคม
จังหวัดอุดรธานี เมื่อจนมุมด้วยหลักฐาน
นายทหารพระธรรมนูลมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสี่
นำสิบตรียุทธนาเข้ามอบตัวต่อตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเป็นวันหยุดราชการ
ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงและดื่มเหล้าจนมืนเมา
จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อยไม่ได้กลับบ้าน
เพราะทะเลาะกับภรรยามาพบผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
จึงเกิดอารมณ์ทางเพศตามไปตีสนิทและอาสาจะพาไปส่งบ้าน
แต่ผู้เสียหายไม่สนใจจึงขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ
เมื่อสบโอกาสจึงถีบรถจักรยานยนต์ของหญิงสาวจนล้ม
บังคับให้ใช้ปากสำเร็จความไคร่
หลังสอบปากคำถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลทหาร
ส่วนการลงโทษทางระเบียบวินัยถูกลงโทษขั้นสูงสุด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน